แต่ว่าเมื่อวานมีเรื่องฮือฮาหลายเรื่อง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟดับในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
พื้นที่ภาคกลางพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของโอ้โหแสงสีเขียวสว่างวาบบนท้องฟ้า
พุ่งตกลงไปบนที่ประเทศพม่า
แต่ว่าคนไทยมองเห็นแล้วก็ถ่ายคลิปไว้ได้ด้วย
คุณผู้ชมฮะถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนี้
ดูตรงนี้เลยครับเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าอรินธรรมวงศ์
ได้โพสต์ข้อความดาวตกหรือว่าเศษดาวเทียมตก
ทางประเทศพม่าเมื่อตะกี้
ปลเวลาอัดไม่ตรงเพราะไม่ได้ตั้ง
เดี๋ยวดูซะหน่อยนะฮะว่าโอ้โหมันวาบสว่างแบบไหนยังไงนะครับ
นี่แหละฮะแล้วก็โพสต์คลิปจากกล้องหน้ารถนะครับ
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ระหว่างผู้ใช้เฟซบุ๊กดังกล่าว
กำลังขับรถอยู่บนถนนสายพระหลโยธินแม่สายแม่จันท
คุณเห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้วค่ะวาบเขียวดวงใหญ่มาเลยค่ะ
ดวงใหญ่แบบนี้นะครับเขาบอกว่าขับรถอยู่เส้นนี้
แถวบ้านห้วยไคร้อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายจู่
มีแสงคล้ายกับดาวตกพุ่งลงมาจากท้องฟ้า
เป็นแสงสีเขียวเห็นชัดเจนเลยคุณดูสิ
สว่างวาบวาบวาบแบบนี้นะครับ
แล้วก็ไปตกทางฝั่งของประเทศพม่า
ซึ่งโพสต์นี้พอแชร์ออกไปนะ
มีคนแชร์ต่อเกือบพันครั้งในเวลาไม่ถึง๑ชั่วโมง

ค่ะโอ้แชร์กระหน่ำกันเลยค่ะ เพราะเขาแชร์กระหน่ำมา
โอ้โหแสงสีเขียวขนาดนี้นะครับ
ในเวลาต่อมาสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
หรือว่าสดรอธิบายผ่านหน้าแฟนเพจ
ว่าหลังจากหลักฐานเบื้องต้น
ว่าเป็นดาวตกที่มีความสว่างมากนะครับ
ขณะผ่านเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลก
เกิดการระเบิดบนชั้นบรรยากาศ
มองเห็นเป็นแสงสว่างวาบ
มีค่าความสว่างปรากฏประมาณลบสิบสี่หรือมากกว่านั้น
สว่างปรากฏของดวงจันทร์เต็มดวงนะคุณ

แต่ว่าตัวนี้ลบสิบสองจุดสี่คือสว่างมากกว่า

คือมากกว่าสว่างมากกว่าดวงจันทร์อีก
ใช่ครับมันเลยเห็นชัดขนาดนี้นะครับ
ซึ่งมีอัตราการตกสูงสุดในคืนวันที่ สอง มิถุนายน
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็วันนี้

คือสัปดาห์ราศาสตร์เราก็จะอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนัก
แต่ว่าที่ชัดเจนก็คือมีความสว่างวาบมากกว่าดวงจันทร์
เอาอย่างนี้แล้วกันเข้าใจง่ายชัดเจนดีด้วยนะคะ
ขณะนี้ยังไม่มีรายงานการตรวจพบก้อนอุกาบาทนะฮะ
คาดว่าอาจจะเกิดการระเบิดในชั้นบรรยากาศไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เผาไหม้จนหมดก่อนที่จะตกลงสู่พื้น
นะครับประชาชนอย่าตื่นตระหนก
เพราะโอกาสที่จะเกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินนั้นเป็นไปได้น้อยมากครับ
ในแต่ละวันจะมีวัตถุขนาดเล็กผ่านเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลกเป็นจำนวนมาก
โดยทั่วไปจะเห็นเป็นลักษณะคล้ายดาวตก
แต่ครั้งนี้เป็นดาวตกที่สว่างมาก
ในทางดาราศาสตร์ถือเป็นเรื่องปกตินะคุณนะ
และสามารถอธิบายได้ตามหลักการทางวิทยาศาสตร์นี่แหละครับ

ปกติแล้วก็จะเห็นเหมือนดวงไฟเล็กสีขาวใช่ไหมคะ
เป็นช่วงฤดูการที่จะมีฝนดาวตกลงมา

แต่คราวนี้ไม่ทันได้อธิษฐานแล้วตกตะลึงอยู่